เรื่องของการค้นหาผู้สูญหายแล้วก็เรือลากจูงนะคะ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกันค่ะเพราะว่าตอนนี้นักข่าวของเรานะคะ
อยู่ในพื้นที่ที่สามแยกวัดพนันเชิงที่อายุทยา
เมื่อเช้านี้เจอจุดที่เป็นจุดต้องสงสัยคาดว่าจะเป็นจุดที่เรือลากจูงจมอยู่
ทีนี้หลังจากนี้กระบวนการต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะ
เดี๋ยวไปติดตามกันกับผู้สื่อข่าวของเราคุณจิรายุทธ์บุญชู
รายงานจากสามแยกวัดพนัญเชิงที่พระนครศรีอยุธยาเชิญค่ะคุณจิรายุทธ์ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าในการค้นหาร่างของสองผู้สูญหายที่จมลงไปพร้อมกับเรือลากจูงวานนี้นะครับ
โดยล่าสุดทางเจ้าหน้าที่พบตำแหน่งต้องสงสัยจุดเรือจมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งณขนาดนี้นะครับอยู่ระหว่างการใช้เครื่องสแกนโซน่านะครับ
ตรวจสอบว่าจุดต้องสงสัยที่พบวัตถุคล้ายกับเรือนั้นใช่เรือที่จมลงไปจริงหรือไม่นะครับ
หากทราบข้อเท็จจริงนะครับก็จะมีการส่งนักประดาน้ำลงไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่ากระแสน้ำอย่างที่คุณผู้ชมเห็นหน้าตอนนี้นะครับ
คือไหลค่อนข้างแรงและเชี่ยวมากนะครับเกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อทีมเก็บกู้และค้นหาครับ
โดยก่อนที่จะพบตำแหน่งต้องสงสัยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
เรือของขนส่งสินค้าที่ทำการสำรวจแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
สัญญาณที่ดีนั่นก็คือไม้พายของเรือที่ลอยขึ้นมาเหนือน้ำ
ทำให้เชื่อว่าเรือยังคงจมอยู่บริเวณดังกล่าวนำไปสู่การใช้โซ่นะครับ
ลากจนเจอตำแหน่งต้องสงสัยในครั้งนี้ซึ่งจาก ซึ่งมีการจัดส่งเจ้าหน้าที่ลงไปสำรวจนั้น
จะต้องมีความมั่นใจว่ามีความปลอดภัยมากที่สุดนะครับสำหรับทีมนักประดาน้ำ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสียเพิ่มอีกโดยตอนนี้นะครับ
มีนักประดาน้ำฝีมือดีมาจากหลายหน่วยงานมารอให้ความช่วยเหลือ
และพร้อมปฏิบัติหน้าที่นะครับ ทางนี้นะครับ
มีการวางแผนการค้นหาไว้สามขั้นตอนด้วยกันนะครับ
นั่นก็คือจะใช้วิธีการใช้เรือสินค้านะครับลากโซ่สแกนใต้น้ำ
หากยังไม่เจอนะครับก็จะใช้เครื่องโซน่าสแกนของกรมเจ้าท่า
แกนหาวัตถุใต้น้ำซึ่งมีความแม่นยำสูง
และวิธีสุดท้ายนะครับจะใช้หุ่นโรบอตของกรมป้องกันภัย
และบรรเทาสาธารณภัยลงไปค้นหาช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของทางเจ้าหน้าที่ไม่ให้เสี่ยงอันตรายในใต้น้ำนานนะครับ
โดยทางเรือเอกถาพลสมสมสกุลนะครับเจ้าหน้าที่
ประจำสำนักงานประสานภารกิจความมั่นคงกับกอรมนทหารเรือนะครับ
ได้เปิดเผยกับทีมข่าวว่าแม้ตอนนี้นะครับ
เจอวัตถุต้องสงสัยที่มีความคล้ายกับเรือลากที่จมลงไปใต้น้ำ
แต่ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าใช่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เพราะเมื่อวานนี้ก็พบวัตถุต้องสงสัยลักษณะเดียวกันแบบนี้
แต่สุดท้ายก็เป็นเพียงต่อไม้ใหญ่ สิ่งที่ทำได้นะตอนนี้นะครับ
นั่นก็คือให้ทางกรมเจ้าท่านะครับ
ส่งเครื่องสแกนโซน่าลงไปตรวจสอบใต้น้ำ
ว่าวัตถุที่พบนั้นเป็นเรือที่จมลงไปใต้น้ำหรือไม่นะครับ
หากได้รับการยืนยันว่าเป็นเรือที่จมลงไปจริงนะครับ
ก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยพิเศษของสำนักงาน
ประสานภารกิจด้านความมั่นคงกับกอรมนทหารเรือนะครับ
ลงไปตรวจสอบพร้อมกับอุปกรณ์สื่อสารใต้น้ำ
หากพบว่าเป็นเรือที่จมลงไปจริงนะครับ
ก็จะมีการประสานเข้ามายังเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านบนบกนะครับ
ก่อนจะมีการส่งนักประดาน้ำลงไปช่วยค้นหาเพิ่มเติมอีกครั้ง
แต่อย่างไรก็ตามนะครับการปฏิบัติการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้
จะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เป็นหลักนะครับ
เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียเพิ่มเติมอีก
มือทาทางน้ำวนพอน้ำมันตีกันน้ำก็วน
แล้วยิ่งถ้าไปเจอเรืออีกใช่ไหมฮะน้ำที่มันตีขึ้นมามันก็จะเจอเรือ
มือตรงหน้าเราก็มองไม่เห็นอันนี้คืออุปสรรคในการมองแล้ว

ซึ่งเราไม่รู้ว่าน้ำจะเปิดมาอีกเมื่อไหร่ไหลมาอีกเมื่อไหร่

อันที่สามก็คือว่าวัสดุ สิ่งลอยต่างๆ
ที่มันอาจจะเข้ามากระทบกระแทกกับตัวนักดำได้

ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้มีการแบ่งกำลังเป็นหลายชุดด้วยกันนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรือลำใหญ่ที่ลากสมอตรวจหาตำแหน่งเรือ

ตรวจสอบพื้นที่บริเวณโดยรอบนะครับ
เพราะอาจจะมีความเป็นไปได้ว่า
ร่างของผู้สูญหายนั้นอาจจะลอยขึ้นมาเหนือน้ำในวันนี้
คุณผู้ชมครับณตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที
ผมได้รับการยืนยันจากทางเจ้าหน้าที่ที่ลงไปปฏิบัติการค้นหาใต้น้ำนะครับ
ว่าจุดต้องสงสัยที่ผมได้รายงานไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา

ซึ่งในขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการประชุมหาลือ

ว่าหลังจากนี้นะครับจะมีการส่งเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำนะครับ
ลงไปผูกเชือกระหว่างเรือที่อยู่ด้านบน

เพื่อให้เจ้าที่เพื่อให้เจ้าหน้าที่นักประดาน้ำนะครับอ่า
ไต่เชือกลงไปค้นหาผู้สูญหายใต้น้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ในครั้งนี้
นะครับ เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการประเมินกันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าจะสามารถส่งนักประดาน้ำไปได้ทันทีหรือไม่

ประกอบกับจุดที่เรือจมอยู่ตรงนั้นนะครับเป็นจุดน้ำวนด้วยนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับจะต้องมีการคำนึงถึงความปลอดภัยของ
เจ้าหน้าที่นักประดาน้ำเป็นหลักก่อนนะครับ
ซึ่งนี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับ

รายงานสดจากวัดพนันเชิงวรวิหาร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่า
การใช้โซน่าเนี่ยตามหาการใช้โซน่าค้นหาจะใช่เรือที่จมอยู่ใต้น้ำหรือไม่นะคะ
ติดตามได้ทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีเลยนะคะ ใช่ครับ